พบกันในวันที่ต้องบอกว่าคึกคักดีเหลือเกินประเทศไทย
ใช่ค่ะมีความเป็นวันแรกหลายอย่างเลยค่ะหลายเรื่อง

ตรงนั้นก็เป็นที่ที่กรุงเทพนี้ให้แค่สามทุ่มนะ
มีวงเล็บไงมีเงื่อนไขอะไรอย่างนี้
ผู้ว่ากรทมบอกสามทุ่มใครกินไม่หมดเนี่ยมีสองอย่าง

นี่ฟังจากคุณเขียนมาสอนก็รู้แล้วว่าเลือกทางไหน

ทุกผู้ชมครับดูบรรยากาศการเปิดประเทศวันนี้ก่อนนะครับ
ตกลงเรามีหกสิบสามประเทศที่เป็นกลุ่มเสี่ยงต่ำ
ที่ไทยเราอนุญาตให้นักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามาได้
ภายใต้มาตรการที่ความเข้มข้นเข้มงวดเนี่ย

นะฮะไม่ว่าจะเป็นการตรวจหรือว่าการฉีดวัคซีนอะไรก็แล้วแต่นะครับ
นี่คือภาพที่ท่ากาศยานสุวรรณภูมินะครับ
เป็นด่านแรกของการต้อนรับนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาจากต่างประเทศ
เที่ยวบินแรกเนี่ยมาจากนาริตะของญี่ปุ่นนะฮะ
มาที่ประเทศไทยเนี่ยมาถึงตอนเที่ยงคืนยี่สิบห้านาทีของคืนที่ผ่านมา
คือเที่ยวบินนี้มีผู้โดยสารมา สี่สิบสาม คน
แต่ว่าเป็นคนไทยสามสิบเก้านะครับต่างชาติสิบเอ็ดนะฮะ
ทั้งหมดก็ถูกตรวจคัดกรองโควิดสิบเก้าอย่างเข้มข้น
วันนี้เนี่ยจะมีเที่ยวบินจากต่างประเทศเดินทางมาไทยหกสิบเอ็ดเที่ยวบิน
ส่วนใหญ่จะมาจากยุโรป นักท่องเที่ยวต่างชาติจะมีประมาณ สองพันสามร้อย คน
รวมกับคนไทยด้วยเนี่ยที่เดินทางกลับมาจากต่างประเทศก็จะ
มาณ สามพัน คนนะครับ นี่ฮะแต่ว่าถ้าจะเอาช่วงระยะเวลาสั้นๆ หนึ่งถึงห้า พฤศจิกายนนี้คาดว่าจะมีนักท่องเที่ยว เข้าแล้วก็ออกประเทศไทยเนี่ยรวมแล้วก็ หนึ่งหมื่นห้าพันสองร้อยสามสิบ คนนะครับ
ดูความรู้สึกของนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติหน่อยที่ทีมข่าวของเราไปคุยด้วยนะครับ
อย่างชาวเยอรมันคนหนึ่งบอกว่าโอ้โหเขาดีใจมากที่ได้กลับมาเที่ยวไทยอีกครั้งหนึ่ง
นี่นะฮะนักท่องเที่ยวหนุ่มคนนี้นะครับ
คือเขาบอกว่าความจริงเนี่ยผมตั้งใจจะไปภูเก็ตนะ แต่จองตั๋วผิดมาลงกรุงเทพ
แต่ก็ไม่เป็นไร กรุงเทพผมก็ชอบอยู่แล้ว เดี๋ยวก็ค่อยเที่ยวไปนี่นะฮะ
ขณะเดียวกันมีครอบครัวหนึ่งมาจากเดนมาร์กนะครับทุกผู้ชมครับ บอกว่าดีใจมาก
รอคอยการกลับมาประเทศไทยเนี่ยถึงสามปีด้วยกัน ตั้งแต่เกิดโควิดระบาดเนี่ยไม่ได้มาเลยนะ
คือคนที่เดนมาร์กเนี่ยพอได้ยินข่าวว่าประเทศไทยเปิดประเทศเนี่ยครอบครัวนี้บอกว่าเขาดีใจกันมากนะฮะ
เขาอยากจะมาเที่ยวประเทศไทยกันอีกครั้งหนึ่ง
แล้วถ้าเกิดโควิดระบาดเนี่ยไม่ได้มาเลยนะฮะ

ใช่ค่ะอย่างที่บอกว่ามันก็อาจจะมีมาตรการขั้นตอนหลายอย่างที่อาจจะยุ่งยากหน่อย
แต่ก็เพื่อความปลอดภัยป้องกันโควิด สิบเก้า
แต่การกักตัวตอนนี้จะน้อยลงแล้วไม่เหมือนกับช่วงสิบสี่วันหรือว่าเจ็ดวัน
นี่ฮะมาดามแป้งครับคุณนวลพันธ์ล่ำซำผู้จัดการทีมเนี่ย
พาเดินทางกลับมานะฮะหลังจากที่ไปแข่งรอบคัดเลือก
ชิงแชมป์เอเชียรุ่นอายุไม่เกินยี่สิบสามปี

เราก็ได้ได้คุยกับมาดามแป้งนะครับเรื่องการเปิดประเทศ
มาดามแป้งบอกว่าก็มีทั้งข้อดีข้อเสียนะ
ก็ต้องยอมรับเรื่องความเสี่ยงเกี่ยวกับเรื่องของโควิดสิบเก้า
แต่ว่าส่วนหนึ่งข้อดีของมันมีมากก็คือ
การช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจให้ฟื้นตัว
ประเทศไทยเป็นประเทศที่พึ่งพาการท่องเที่ยวสูงนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เปิดประเทศเนี่ยแป้งว่ามันก็มีผลสองด้านนะคะ ก็แน่นอนนะคะว่าเกือบทุกประเทศ
ที่เปิดประเทศก็อาจจะมีคนติดเชื้อบ้าง
ในขณะเดียวกันเศรษฐกิจก็อาจจะดีขึ้นด้วย
เนื่องจากว่าเมืองประเทศไทยเนี่ยพึ่งธุรกิจท่องเที่ยวแล้ว
บริการแล้วก็ภาคร้านอาหารโรงแรมเยอะ ใครที่มา

มาเที่ยวประเทศไทยนะคะ
สำหรับมาตรการในการเดินทางเข้าไทยเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับ
ผู้ที่เดินทางเข้ามาเนี่ยจะต้องมีมาตรการต่างดังนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
ก็คือเมื่อเดินทางมาเนี่ยท่านต้องมีใบรับรองการเดินทางเข้ามานะ
ข้อกำหนดของเรานะฮะการรับรองเดินทางเข้าประเทศ
อันนี้ต้องมีใบรับรองก่อนนะครับ
แล้วก็มีเอกสารรับรองการฉีดวัคซีนโควิดสิบเก้ามาแล้วมีวีซ่าและประกันสุขภาพ
มีผลตรวจโควิดเป็นลบภายในเจ็ดสิบสองชั่วโมงก่อนเดินทาง
ที่โรงแรมที่พักที่กำหนดเอาไว้ก่อนนะฮะ
แล้วรอผลการตรวจหนึ่งคืนนะครับถ้าผ่านเรียบร้อย
วันรุ่งขึ้นไปเที่ยวได้เลยนะฮะพื้นที่ท่องเที่ยวนำร่องสิบเจ็ดจังหวัดเนี่ย
เดี๋ยวเขาจะส่งผลเข้าทางแอปไทยชนะนะครับ
ดูบรรยากาศที่ภูเก็ตอีกสักที่หนึ่งนะครับท่านผู้ชมครับ
คือที่ภูเก็ตนี่ก็มีท่ากาศยานนะฮะท่ากัศยานภูเก็ตนี่ครับ
ต้อนรับนักท่องเที่ยวเดินทางมาไฟล์แรกจากซูริก สองร้อยยี่สิบเก้า คนนี่เห็นไหมฮะ
โอ้โหมีฉีดน้ำต้อนรับรุ้งนี่ขึ้นมาสวยเลยนะครับ
เดินทางมาเที่ยวมาพักผ่อนที่ภูเก็ตกันนะครับนักท่องเที่ยวมาวันนี้ก็มากันด้วยรอยยิ้มเลย
ภูเก็ตนี่เป็นพื้นที่สีฟ้านะฮะหนึ่งในสี่จังหวัดพื้นที่สีฟ้า
สามารถดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ได้แต่ว่าจังหวัดจะกำหนดควบคุมแบบไหนเนี่ย
ก็ต้องไปดูรายละเอียดอีกทีนึงวันนี้มีเที่ยวบินบินเข้ามาสิบเอ็ดเที่ยวบิน
ทางผอการท่องเที่ยว ของภูเก็ตเนี่ยนะฮะคุณนันทาสิริรนสิริเนี่ย
บอกว่านักท่องเที่ยวจากสวิสเตอร์แลนด์และก็ประเทศใกล้เคียงในภูมิภาคยุโรป
ให้ความสนใจเลือกมาเที่ยวภูเก็ตเป็นจำนวนมาก
โดยเฉพาะช่วงปลายปีแบบนี้ค่ะนี่นะฮะ
วันนี้ก็ถือว่าคึกคักกันทีเดียวครับ
ทีนี้ค่ะมาถึงประเด็นที่นักดื่มถามถึงกันเยอะนะคะ
หนึ่ง พฤศจิกายนก็จะมี สี่ จังหวัด
ก็คือกรุงเทพกระบี่พังงาภูเก็ต
ที่สามารถนั่งดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ภายในร้านอาหารได้นะคะ
แต่ทางกรุงเทพหานครก็มีการออกประกาศ
ที่กำหนดเอาไว้ว่าในส่วนของกรุงเทพเนี่ยห้ามเกินสามทุ่มนะ
คือสี่จังหวัดนำร่องเนี่ยค่ะก็ขึ้นอยู่กับแต่ละจังหวัด
ในการกำหนดกฎเกณฑ์มาตรการให้เหมาะสมกับแต่ละจังหวัด
ดังนั้นกรุงเทพบอกว่ากรุงเทพขอแค่สามทุ่มนะครับ
ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครบอกว่า
คือสมาคมธุรกิจเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ไทยขอว่าห้าทุ่มได้ไหมล่ะ

ผู้ว่ากอทมบอกว่าค่อยเป็นค่อยไปได้ไหม
เพราะถ้าเปิดทีเดียวตู้มเดียวทีเดียวแบบนี้
ความระมัดระวังมันอาจจะน้อยต้องรอดูก่อน

พลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองผู้ว่าราชการกรุงเทพหานครบอกว่า
ทุ่มรอดูสองสัปดาห์เดี๋ยวว่ากันอีกที
ส่วนมีคนสอบถามกันไปเยอะว่าถ้านั่งดื่มกันอยู่เนี่ย
ทุ่มแล้วยังดื่มไม่หมดเลยอะ

ท่านผู้ว่ากอทมบอกว่าไม่เห็นยากเลย
ก็ถ้าดื่มไม่หมดถ้ายังเหลือในขวดครับ
ฝาขวดถือกลับบ้าน
แต่ถ้ายังอยู่บนโต๊ะยังอยู่ในแก้ว

กระดกกรึ๊บให้มันหมดไปเลยทั้งแก้ว

ก็นี่นะคะก็ช่วยกันเราจะได้รอดปลอดภัยไปด้วยกัน
ผู้ว่าบอกแบบนี้นะคะเดี๋ยววันนี้สี่โมงเย็นจะเริ่มออกไปตรวจตราไปดูแล้ว
ก็มีตำรวจมีทหารมีสำนักอนามัยทางกรทมก็กระจาย
ร่วมกันตรวจในพื้นที่ห้าสิบเขตนะคะ
จริงๆแล้วเนี่ยผมก็อยากจะให้ให้ให้เหมือนปกติธรรมดา
แต่ว่าเราค่อยเป็นค่อยไปดีไหม
การระมัดระวังเนี่ยมันจะน้อยลง
สำหรับ ผับบาร์คาราโอเกะต่างๆเนี่ยนะครับ
รออีกนิดนึงรออีกนิดนึงเดือนนี้ยังไม่มีแน่นอนนะครับ
นี่นะฮะก็ร้านไหนให้ดื่มได้แล้วแต่ที่สำคัญอย่าลืมดื่มแล้วอย่าไปขับนะฮะ ให้เพื่อนขับหรือว่าเรียก ใช่ค่ะ

ทุกร้านอาหารในกรุงเทพมหานครจะจำหน่ายเครื่องดื่มที่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์ได้นะฮะ

ต้องเป็นร้านที่ได้รับรองเกี่ยวกับมาตรการในการเปิดเรื่องของโควิด สิบเก้า ก่อน
ซึ่งตรงนี้เขาจะมีมาตรฐานในการรับรองอยู่
เจ้าหน้าที่จะไปตรวจสอบเขาจะมีแบบนู้นแบบนี้ว่าพนักงานต้องเป็นแบบไหนคนมาต้องเป็นแบบไหนยังไง
อย่างตรงนี้นะฮะนี่เป็นบรรยากาศของร้านอาหารในกรุงเทพนะครับ
ทีมข่าวของเราไปตรวจสอบมานะครับ
โรงแรมบรรยันทรีย่านสาธรณ์นะฮะ

ก็เปิดได้จำหน่ายเครื่องดื่มที่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์ได้ถึงสามทุ่มนะครับ
แต่ทางผู้ประกอบการโรงแรมเนี่ยก็คาดหวังว่าทางภาครัฐ
หรือว่าทางกรทมจะพิจารณาเพิ่มเวลาให้นะครับ
ในการจำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะครับ
เพราะลักษณะการรับประทานอาหารค่ำของนักท่องเที่ยวโดยเฉพาะชาวต่างชาติเนี่ย

บางทีพอเริ่มปุ๊บอ้าวสามทุ่มแล้วเวลามันอาจจะไม่ทันกัน
ถ้าเราตอนนี้เราผ่อนผัน สิบห้า วันเนี่ย
ก็จนถึงสามทุ่มโอเค
แต่คิดว่าถ้าสมมุติในเดือนถัดไปอะค่ะใน
Festive Season เทศกาลต่างๆเนี่ย

ชาวต่างชาติอย่างเช่นยุโรปหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ

เพราะฉะนั้นถ้าปิดสามทุ่มเนี่ยมันก็เหมือนกับว่าเวลามันสั้นสำหรับเขาอะค่ะ
อืมค่ะเพราะว่าตอนนี้ในกรุงเทพก็มีร้านที่ได้ชาพลัสเนี่ย
ประมาณ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ แห่ง ก็ยังมีอีกจำนวนไม่น้อยที่ไม่มีสัญลักษณ์นี้
ก็ต้องมีการไปลงทะเบียนขอเครื่องหมายได้มาตรฐานแบบนี้ค่ะ
อย่างแถวถนนเข้าสารเนี่ยเขาบอกว่าช่วยอนุโลมหรือว่าเอาให้แบบอนุมัติไปก่อนได้ไหม
เพราะว่าหลายร้านไม่มีชาพลัสนะคะ
คือไปตรวจกันอีกสิบห้าวันเนี่ยกว่าจะได้อะไรประมาณนี้